ติดตามกันต่อนะครับในข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐนะฮะ
ยังคงมีควันหลงเนื่องจากว่าวันแม่แห่งชาติ
ก็มีกิจกรรมมากมายมาฝากคุณผู้ชมนะครับเพราะว่า
คือหลายคนอยากทำดีให้กับแม่ตัวเอง
แล้วก็ทำความดีถวายสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
หลวงอย่างพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยให้บริการฟรีเลย
เออที่ชนบุรีรวมทั้งเขามีการเอาหอยแมลงผู้
ไปแจกให้คนกินฟรีด้วยเหมือนกันนะฮะ
ติดตามบรรยากาศกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
เริ่มดูที่อ่างศิลากันก่อนคุณผู้ชม
ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาอำเภอเมืองชนบุรีครับ
นายอนุกูลนันทกิจกำนันตำบลอ่างศิลา
แล้วก็นายสุธิกรมกล่อมสทเมืองอ่างศิลา
โอ้โหหอยแมลงผู้สองตันนะครับ
โดยมีประชาชนกับนักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมา

หลายคนติดใจติดใจในความสดความหวานของหอย
ถึงกับต้องแอบแวะไปชิมรอบสอง
บางคนก็ชิมไม่พอก็ขอซื้อกลับบ้านไปเหมือนกันก็มีนะฮะคุณสุทธิเขาบอกว่าเนื่องจากว่าวันแม่แห่งชาติ ก็จัดกิจกรรมให้ประชาชนกับนักท่องเที่ยวได้ลิ้มลองหอยแมลงภู่
สดฟรีซะเลยครับแล้วก็เป็นการส่งเสริมชาวประมงให้มีโอกาสขยายตลาดได้กว้างมากขึ้น
เพราะเวลาให้กินฟรีใช่ไหมคนก็จะแบบเอออร่อยเนอะ
ขออีกสักหน่อยซื้อไปฝากคนที่บ้านบ้าง
เดี๋ยวซื้อกลับไปหรือคราวหน้าเดี๋ยวแวะมาซื้ออีกอะไรแบบนี้เป็นเป็น
เขาเรียกว่าอะไรอะแผนการตลาด นะฮะ ซึ่งอนาคตเนี่ยก็จะมีการพยายามส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมแบบเนี้ยบ่อยๆแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยดูสิ ใช่ ค่ะ
กินอย่างอร็ดอร่อยคุณพ่อคุณแม่คุณลูกกินกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ อีกหนึ่งคนที่ทำความดีในวันแม่แห่งชาติ
นายฉลองพงประยูนอายุ สี่สิบหก ปีเป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ที่บริเวณข้างๆห้างสรรพสินค้าแถวเขตเทศบาลเมืองศรีราชาชลบุรีเหมือนกัน
วิ่งรับส่งผู้โดยสารฟรีเลยครับวันแม่แห่งชาติครับแล้วก็บอกว่าขับรถขับวินเนี่ยหลายปีแล้วนะฮะ
โดยเที่ยงแรกของทุกวันถ้ามีผู้สูงอายุมีเด็กหรือพระสงฆ์เขาจะให้บริการโดยไม่คิดค่าโดยสารเลย
ทำอย่างนี้ทุกวันมาต่อเนื่องแล้วเมื่อวานเนี่ยเป็นวันแม่ด้วยก็เลยให้บริการฟรีทุกคนไปเลยแล้วกัน
นั่งรถจักรยานยนต์ฟรีเลยครับทำความดีให้แม่และตอบแทนคุณแผ่นดิน

ขอบคุณคุณฉลองพงศ์ประยูนแล้วก็พ่อค้าขายหอยแมลงผู้ด้วยแล้วกันนะครับ